แล้วก็ช่วงนี้อากาศร้อนค่ะก็แจ้งเหมือนกันนะคะว่า

เพราะว่ามีหลายคลิปหลายเหตุการณ์ที่โอ้โห
ทะเลาะกันบนถนนท้องถนนเนี่ยบ่อยมาก
เขาเป็นคนที่นั่งอยู่ในรถแท็กซี่นะคะ
แล้วเขาก็มากับครอบครัวมีทั้งเด็กมีทั้งคนแก่ค่ะ
แล้วปรากฏว่าเป็นลักษณะของการปาดกันไปปาดกันมา

สิ่งที่เธอโพสต์เธอบอกว่าโพสต์เอาไว้เป็นอุทาหรณ์

แต่เตือนเอาไว้ว่าแค่ขอโทษคำเดียวเรื่องมันจะจบเลย
แต่นี่ไม่มีใครยอมกันเลยถึงขั้นลงมาต่อยกันแบบนี้

ลุงลุงขับรถโอ้ลงลง ไปลง ลงลงเร็วเร็ว ขอโทษเป็นไหมขอโทษไหมไม่ได้ยกมือขอโทษดิ ขอโทษดิมาดิ พี่เรา พี่เรา พี่เราพี่เรา
ลงเร็ว
เลือดอาบแล้ว
เนี่ยค่ะคนที่โพสต์คลิปเขาบอกว่า
แค่ขอโทษคำเดียวเรื่องก็จบนะ
อากาศร้อนเหมือนกับคนก็หัวร้อนตามไปด้วย
ไม่นึกถึงใจลูกค้าเลยทั้งเด็กทั้งคนแก่อยู่ในรถ
ไม่ได้เจตนาจะประจานแต่อยากให้เป็นอุทาหรณ์
ซึ่งพอคลิปนี้ถูกแชร์ออกไปในโลกออนไลน์นะคะ
คนก็วิจารณ์กันเยอะคือต่อว่าทั้งสองฝ่ายแหละ
ในโลกโซเชียลไม่ได้เข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง
เพราะว่าทั้งสองฝ่ายก็ไม่มีใครยอมใครจริง
ก็เป็นรถแท็กซี่กับรถเก๋งสีดำนะคะ
จอดต่อยกันกลางถนนเลยคุณผู้ชม
วันนี้นักข่าวของเราคุณสุดปรีดามหายศลงพื้นที่ไปถามเจ้าของคลิปนะคะ
เธอเล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์ที่อยู่ในคลิปเนี่ย
เกิดขึ้นยี่สิบเมษายนที่ผ่านมา
เธอกำลังจะไปตลาดจากบ้านไปตลาดก็สักสามกิโลได้ก็เรียกแท็กซี่ไป
ระหว่างทางก็นั่งรถไปตามปกติอะค่ะ

รถแท็กซี่คันที่เธอนั่งมา ไปปาดหน้ารถเก๋ง
ก็เลยไม่พอใจคนขับแท็กซี่เองก็ไม่ขอโทษ
รถเก๋งก็ยิ่งไม่พอใจขับรถไล่ตามรถแท็กซี่
แล้วมันมีจังหวะที่รถติดนะคะ
รถเก๋งก็เลยมาเลยเทียบข้างรถแท็กซี่เลย
แล้วก็ใส่กันเลยด่ากันก่อนนะด่ากันก่อน
คนขับแท็กซี่ท้าต่อยเลยค่ะ
แล้วก็เป็นคนต่อยคนขับรถเก๋งก่อนด้วย

ก็คือแท็กซี่ก็คือปาดออกเลยค่ะ

ครั้งที่ว่าเขาออกมาครึ่งทางแล้วประมาณนี้
พอหลังจากนั้นเสร็จรถคันสีดำก็เบรก
แบบบีบแกแบบรัวเลยค่ะก็คือไล่ตามมาบีบแกเรื่อย
จนแบบรถมันติดแล้วเขาไล่มาทำเขาก็แบบว่าขับรถเทียบเทียบเท่ากัน
แล้วเขาก็เลยลงกระจกถามว่าขับรถมึงไม่นึกถึงใจลูกค้าเลยเหรอ
อะไรประมาณนี้ไงคะแบบมีเด็กด้วยมีผู้คนแก่ด้วยอะไรประมาณนี้ค่ะ
ก็คือฝั่งแม่ก็คือนั่งอยู่ข้างหน้าข้างคนขับเขาบอกว่า
ขอโทษนะอะไรอย่างเงี้ยพอดีรีบอะไรประมาณนี้ก็คือแบบว่าคือห้ามแล้วอะไรประมาณนี้คือขอโทษแล้ว
ฝั่งแท็กซี่ก็บอกว่าไม่ต้องยุ่งเอ่อ
นี้ ใช่เขาด่าคนในรถแบบว่าเอ้ยใจเย็นก่อนอะไรประมาณนี้คือแบบเคลียร์กันได้อะไรเงี้ยขอโทษขอโทษคือทุกคนเขาบอกว่าขอโทษหมดบนรถ
คือฝั่งนู้นก็เลยบอกว่าลูกค้าไม่เกี่ยวอะไรอย่างเงี้ยแล้วฝั่งแท็กซี่ก็เลยโมโหแบบ กับกูปะล่ะก็คือลงไปตามที่คลิปเห็นพอหลังจากนั้นแท็กซี่อะเขาจ้วงใส่คนใส่เสื้อดำก่อนเนี่ยค่ะก็คือเป็นคนเริ่มก่อนแต่แค่ถ่ายคลิปไม่ติดตอนนั้นคือระหว่างลงรถแต่พอลงไปก็คืออย่างที่เห็นคนเสื้อดำก็ต่อยเอาประมาณสามหมัดสี่หมัดก็คือหัวแตกหลังจากนั้นก็คือ
ก็คือทักไปว่าอุ้ยหัวแตกแล้วเลือดออกแล้วเขาก็หยุดกันเลยอะค่ะพอหยุดเสร็จก็คือคนขับแท็กซี่ก็ดูป้ายทะเบียนรถแล้วก็ขับออกไปอะค่ะก็จบตรงที่แบบว่าคือต่างคนต่างแยกย้ายกันไปแต่ว่าไม่ทราบว่าคือเขาไปเคลียร์กันแล้วหรือยัง
แต่คือลงไปก็คือให้เป็นอุทาหรณ์ไงคะว่าให้นึกถึงคนที่เขามาด้วยด้วยอะไรอย่างเงี้ยคนร่วมทางด้วยถ้าอีกคนร้อนกว่าอะไรอย่างเงี้ยคนอื่นเขาก็จะพลอยแบบเจ็บไปด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
เนี่ยค่ะ คุณสาลิตาเจ้าของคลิปก็บอกว่าตอนเกิดเหตุเธอตกใจมากนะคะ เพราะว่าในรถไม่ได้มีแค่เธอมีคนแก่มีเด็กนั่งมาด้วยเด็กแค่สี่ขวบอะค่ะไม่อยากจะคิดเลยถ้าเธอต้องโดนลูกหลงไปด้วยจะเกิดอะไรขึ้นเด็กในรถจะเกิดอะไรขึ้นครับอืม
เป็นใครก็ตกใจอะใช่ไหมเราเป็นผู้โดยสารอะ แล้วอยู่ดีเราไปเจอเหตุการณ์แบบนี้จะให้ทำยังไงใช่ไหมแค่เจอคนขับรถขับรถเร็วเราก็แทบจะแย่แล้ว
นี่ไปเจอแบบนี้นะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นแถวซอยฮาทายราชสี่สิบเอ็ดกรุงเทพนะครับ
ซึ่งน้องเจ้าของคลิปก็บอกว่าตอนที่เกิดเหตุเนี่ยนะฮะเธอก็ต้องถ่ายคลิปเอาไว้นะครับแล้วก็ได้ฝากไปถึงผู้ใช้รถใช้ถนนคันอื่นๆว่าให้ใจเย็นๆนะครับหากรู้จักขอโทษกันอภัยกันคงไม่มีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น
คนที่เห็นคลิปเขาก็วิพากษ์วิจารณ์ทั้งสองฝ่ายนะ
บางฝ่ายก็บอกว่าคือแท็กซี่เองก็ใจร้อน
คุณมีผู้โดยสารแต่คุณไม่ได้คำนึงเลยว่า
ผู้โดยสารของคุณก็จะไม่ปลอดภัย ส่วนฝ่ายรถยนต์ที่ถูกปาดหน้าปาดกันไปปาดกันมา ใช่ค่ะ
ก็ใจร้อนเหมือนกันนั่นแหละ ใช่ไหม อ่า ใช่ค่ะ จริงจริงแค่ขอโทษกันก็จบ